นำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งกับอนาคตของพี่ซิโก้
เกียรติศักดิเสนาเมืองว่าจะคุมทีมชาติไทยต่อไปหรือไม่นะครับ

ถามที่นั่นเหมือนบีบบังคับให้แกต้องตอบ
แต่แกก็ตอบมาในลักษณะเชิงที่ว่าก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่า

ก็ต้องติดตามต่อเพราะว่ายังไม่มีประเด็นที่มันชัดเจน
เมื่อวานเรื่องของการประชุมกรอบนโยบาย
เป็นประเด็นรองประเด็นหลักเขาอยู่ที่เรื่องพี่ซิโก้
พอถามอีกตอบอีกตอบแบบไหนไปฟังครับ

ถ้าไม่ถามผมก็จะพูดทำไม
ผมก็ไม่พูดผมถ้าผมจะจะแกล้งว่า
ซิโก้เหรอ เปลี่ยน จบ แค่นี้
มันไม่ดีอะ แล้วมันเป็นมันไม่มันไม่ใช่ ลักษณะ
หรือเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรจะมาทำอย่างนี้กับเด็ก

มันทำอะไรมันเหมือนทำลายเขาทำลายอนาคตไม่มีเกิดประโยชน์
แต่ก็ บางครั้งอะไร ถามให้ผมกดดันให้ผมพูด
จริงแล้วเรื่องเงินเดือนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ

คือสื่อก็ไปถามว่าจะเปลี่ยนทำไมคือค่าจ้างเนี่ยเป็นประเด็นหรือเปล่า
คือเหมือนสื่ออยากรู้ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดผลงานมันดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนเพราะอะไร
ค่าจ้างมีปัญหาหรือเปล่าหรือยังไงเราจ่ายไม่ไหวหรือจ่ายน้อยไปหรือยังไง

เชื่อว่าเดือนมกราคมเป็นข่าวใหญ่แน่นอนนะครับต่อไม่ต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เช่นเดียวกันก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีระบบระเบียบที่ชัดเจน
แน่นอนก็จะมีการพูดคุยกันในเดือนมกราคมนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พูดเอาไว้ชัดเจนก็คือ
หรือว่าอย่างไรที่ยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
อำนาจสูงสุดอยู่ที่บิ๊กออสก็จริงแต่สุดท้ายครับยังไงทำงานเชื่อเถอะครับ
ท่านเป็นอดีตพบตรมายังไงก็ต้องพึ่งพานะครับแล้วก็ช่วยกันคิด
กับบรรดาสโมสรสมาชิกแล้วก็สภากรรมการด้วยครับ
ส่วนการประชุมเมื่อวานนะครับแผนงานในการเตรียมทีมชาติชุดต่าง
นะครับก็บอกว่าปีหน้าสรุปมาเลยชุดไหนใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
ก็วางเงินมาวางงบประมาณมาว่าจะไปแข่งขันอุ่นเครื่องกี่โทรเมนต์
นาเมนต์หลักที่วางไว้อยู่แล้วมีกี่โทรนาเมนต์
แล้วก็ส่งงบปั๊บเดี๋ยวจะตีงบประมาณมาให้
สิ่งสำคัญต้องพูดถึงนะครับที่แตกต่างจากการบริหารงานในชุดก่อน
ก็คือว่าการเตรียมทีมรายการทางการสามสิบวันมีเวลาให้เลย
วางกรอบมาอย่าวางเกินกว่านี้ให้สามสิบวันถือว่าเต็มที่แล้ว
เตรียมทีมทวนาเมนต์พิเศษนะครับอุ่นเครื่องต่างสิบห้าวันนะครับ
แล้วก็รายการนอกบ้านที่เดินทางไปแข่งขันเช่นรายการที่เดินทางไปไกลเนี่ย
ปกติเจ้าภาพเขาจะออกงบให้ประมาณสามวัน บวกเพิ่มอีกสามวัน ครับ
ถ้าเกิดว่าทางทีมงานเห็นว่านักเตะเดินทางไปแล้วอ่อนล้า
ยังปรับตัวไม่ได้และอีกหนึ่งอย่างก็คือแต่ละชุดจะมีเงินพิเศษ
เพิ่มอีกห้าล้านบาทถ้าเกิดทีมชุดนั้นใช้เงินแล้วยังเหลือ
เงินก้อนนี้จะถูกยกไปใช้ในงบประมาณปีหน้าต่อไปครับ
ก็ใช้ในรูปแบบมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่หารือกันเมื่อวานนี้
เพราะว่าทั้งสองชุดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะ ลาออกไปแล้วทั้งคู่นะครับ ลาออกไปทั้งคู่
แต่สมาคมนั้นจะพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ